คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะสามทุ่มสี่สิบสองนาทีแล้ว
ฉันมีเรื่องที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการท้าทาย
ทั้งในมุมวิทยาศาสตร์และความเชื่อมารวมกันอ่า
ไปที่เมนวัดโคกที่จังหวัดตราดกันหน่อยครับ
เคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าที่เมนนี้เคยระเบิด
เพราะว่าตอนจังหวะกำลังเผาศพดังบึ้มโอ้โหตอนนั้นเนี่ยคนตกใจกันมากเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางวัดก็เลยตัดสินใจกันว่าอะรื้อเมนก็แล้วกัน
ทีนี้การรื้อเมนเนี่ยมันมีความเรื่องความเชื่ออยู่เนอะอืม
แบบเออมันจะต้องมีการทำพิธีต่างนานาในการลื้อถอนขอเจ้าที่เจ้าทาง
ก็มีร่างทรงมาทำพิธีเกิดอะไรขึ้นกับร่างทรงคนนี้ไปดูค่ะ
ทำพิธียังไม่ทันเสร็จเลยนะคะร่างทรงอาการนี้เลยค่ะกรี๊ดตาเหลือกเลย
ต้องลื้อเมนเหรอ ต้องลื้อเมนคือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
ตอนที่เมนวัดโคมันเกิดระเบิดตอนที่เผาศพเสียงดังบึ้มเลยเนี่ยนะคะ
มันมีเสียงแตกออกมาสองความเห็นนี่จังหวะเมนระเบิดกำลังเผาอยู่
นี่ระเบิดแบบนี้เลยค่ะ เขาบอกว่า จับเอาไว้ได้พอดี
ใช่เขาบอกว่าสายวิทยาศาสตร์บอกก็เตามันร้อนอะ
เวลามันเผาต่อเนื่องกันเยอะๆมันไม่แปลกหรอกที่มันจะระเบิด
เพราะมันทนความร้อนไม่ไหว สายความเชื่อบอกโอ้โหอาถรรพ์แน่นอน
อาถรรพ์แน่แล้วยิ่งมาวันนี้พอบอกตัดสินใจจะรื้อเมน
ร่างทรงมาทำพิธีกรีดร้องกันขนาดนี้เขาบอกว่าโอ้โห ตกใจกันหมด
เพราะว่าร่างทรงคนนี้พอกรีดร้องเสร็จเขาพูดว่าไงรู้ไหมค
ว่าไงฮะ อืม เขาบอกเขาเป็นเจ้าที่ที่นี่ มาทำมารื้อเมนอะไรแบบเนี้ย
ทำไมไม่บอกกล่าวเขาก่อนครับบอกด้วยว่าข้าชื่อทิศบัวคลี่

ชาวบ้านตกใจพระสงฆ์ก็ตกใจเหมือนกันนะคะว่าเอาอยู่เกิดอะไรทำไมกรี๊ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะที่วัดโคกอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่เมนระเบิดเนี่ยวัดเนี่ยไม่มีเมนเผาศพเลย
ต้องขอบริจาคเงินสร้างเมนตอนนี้ได้เงินบริจาคมากว่าหนึ่งล้านบาทแล้วนะคะ
ทางเจ้าอาวาสวัดโคกค่ะเป็นประธานในพิธีสงฆ์ในวันที่จะรื้อเมนนี้ด้วย
ก็ทำพิธีขอขมากับเจ้าที่เจ้าทางเอาอาหารมาไหว้หน้าเมนท่ามกลางซากปรักหักพัง
ชาวบ้านโคกเขาก็มาร่วมพิธีกันเยอะค่ะเขาบอกว่าอุ้ยเมนวัดโคกเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดแล้วนะ
อยู่มานานมากหลังสร้างก็มีการทำพิธีเผาศพเรื่อยมาก็เพิ่งจะมาเจอเมนระเบิดครั้งนี้ครั้งแรก
อาจจะเป็นเพราะมันทำงานมานานแล้วก็เป็นไปได้ ครับ

ตามความเชื่อมีการเก็บเศษเมนใส่ปากอมไว้ด้วยก่อนลื้อถอน

แม้จะเกิดเหตุการณ์ร่างทรงกรีดร้องแต่เขาก็ลื้อถอนอยู่ดีนะคะ
แต่ดูจากสภาพแล้วคงต้องลื้อแล้วครับเพราะว่าแตกร้าวมากครับ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยถ้าจะใช้งานต่อ มันใช้การต่อไม่ได้จริงๆ